คนเนี่ย ตั้งคำถามว่าทนายแม่เนี่ยไหวไหม
คือทนายกิจสนะเนี่ย ที่มาทำคดีคุณแตงโมคุณแม่คุณแตงโม
ตั้งให้เป็นทนายคนเดียว ทนายร้อยเปอร์เซ็นต์คนเดียว ค่ะ
ความจริงมีทนายดังหลายคนบอกโอ้พร้อมช่วยเหลือพร้อมให้ความร่วมมือนะ

แต่ทนายกิจสนะเนี่ยคุณแม่คุณตังโมบอกว่าเอาคนนี้คนเดียว
แม่เลือกให้แม่ตัดสินใจให้ทนายกฤษณะทำคดีนี้คนเดียว
เพราะมันมีที่มาที่ไปตั้งแต่แรกเขาเห็นข่าวนี้ขึ้นมา
เขาติดต่อตำรวจขอเบอร์แม่ติดต่อมาตอนแรกแม่ก็ยังไม่ได้ตั้งทนายหรอก
ตอนหลังเห็นว่าต้องมีทนายแล้วก็เลยติดต่อทนายกิจสนะ
แต่พอเป็นข่าวว่ามาเป็นทนายให้กับคุณแม่คุณแตงโม

คนนี่มาพลึบเลย บอกโอ้ คดีช่อกงช่อกงหมายจับอะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด

ล่าสุดวันนี้ มีที่ปรึกษาของทนายแม่

มีที่ปรึกษาของทนายแม่จริงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะทนาย เดชากิติวิทยานันท์ มีเพื่อน แล้วนะคะ
ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
บอกว่าเมื่อช่วงเช้าได้คุยกับคุณแม่ของคุณตังโม
และคุณแม่คุณแตงโมคุณแม่พนิดา
ได้แต่งตั้งทนายเดชาให้เป็นที่ปรึกษาของทนายกิจสนะ

อ่า ไม่ใช่ที่ปรึกษาคดีของคุณตังโมนะ

เป็นที่ปรึกษาทนายกิจสนะ

ซึ่งทนายกิจสนะคือทนายของคดีคุณแตงโม

ส่วนเรื่องการอายัดศพคุณแตงโม
ที่คุณเต้มงคลกฤษไปยื่นเรื่องอะนะ

ทนายเดชาบอกว่าการจะผ่าชนะสูตรซ้ำอย่างละเอียดเนี่ย
ที่จะอายัดศพเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ
ก่อนจันทร์สิบสี่มีนาคมนี้

คือวันจันทร์ที่สิบสี่เนี่ยเป็นกำหนดการชาปนกิจศพ

ทนายเดชาบอกว่ามันก็เหลือเวลาอีกสองวัน

ถ้าจะทำเนี่ยก็ทำได้ภายในสองวันนี้

ใช่แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ยังไม่มีการทำเรื่องกัน
อย่างเป็นทางการเพราะมันต้องไปดูพยานหลักฐาน
แล้วต้องไปปรึกษากับพนักงานสอบสวนว่า
เออเป็นไปได้ไหมมีความจำเป็นไหม
ที่จะสามารถผ่าพิสูจน์ซ้ำได้
และสุดท้ายต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เสียหายโดยตรง

แล้ว ยังไม่มีการทำเรื่องอายัดก็ขึ้นอยู่กับคุณแม่ด้วย
แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่ามีความจำเป็นมีประโยชน์อะไรต่อรูปคดี
ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ทำครับถ้ามีประโยชน์ก็ต้องให้คุณแม่เป็นคนตัดสินใจ
แล้วก็สอบถามกับ จากพนักงานสอบสวนครับ
ความเป็นไปได้ก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่ามันมีประโยชน์ต่อรูปคดีหรือเปล่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินิติเวชตำรวจทำครบหรือยังทำครบแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำอีกนะครับ นะฮะเราต้องดูว่าพนักงานสอบสวนได้ทำครบหรือยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทำครบหรือยังนะครับนะครับ อ่านี่ที่ปรึกษาของ
ทนายในคดีคุณแตงโมเนี่ยบอกกับเราอย่างนี้นะฮะทนาย เดชาบอกนะครับ ค่ะ ซึ่งทนายแม่หรือว่าทนายกฤษณะเองบอกก็อุ่นใจขึ้นนะ จากตอนแรกสู้อยู่คนเดียวใช่ไหม เวลามีอะไรก็ถาโถมเนี่ยเรื่องโจทย์เก่าๆคู่กรณีเก่าๆก็ถาโถมกลับมาเต็มเลย เหรอฮะ อ่า คนคนก็บอกว่าโอ้โหพี่กฤษณะพี่จะม
เวลาในการไปดูแลคดีคุณแตงโมซึ่งเป็นคดีใหญ่มากเหรอตัวเองนี่แบบโอ้โหนู่นนี่นั่นเข้ามาเนี่ย แล้วเพิ่ง คดีพี่ยังยุ่งเหยิงอยู่เลย
สอบตัวทนายได้ไม่กี่ปีที่ผ่านมาประสบกงประสบการณ์จะไปว่าความไปสู้เขาในชั้นศาลนี่ไหวเปล่า ใช่ทนายกฤษณะบอกเออวันนี้ไหวแล้วมีกำลังใจแล้ว
ว่าเริ่มมีที่ปรึกษามีคนคอยช่วยเหลือแล้วเพราะจริงนอกจากทนายเดชาแล้วเนี่ย
ก็เป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ มีสองคนสสเต้ก็เป็นที่ปรึกษา อ๋อมีสองคน

ดีกว่าถอนตัว เออพูดคำนี้เลยค่ะ ไม่ถอน ใช่ค่ะ โอ้โห ไม่ถอนตัวเลยนะ ยังไงก็ไม่ถอนตัว
เนี่ยค่ะก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะ

โดยทนายกฤษณะเนี่ยบอกว่ากำลังจะขอหนังสือมอบอำนาจจากคุณแม่
เพื่อจะไปติดต่อขอดูร่างหรือหลักฐานภาพถ่ายสภาพบาดแผลคุณแตงโม
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
โดยนายกฤษณะเนี่ยบอกว่าเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งเป็นทนายเมื่อวันที่ห้ามีนาคม
เรื่องราวก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
เลยจะพูดคุยกับคุณแม่วันนี้แหละในเรื่องของการขออนุญาต

เบื้องต้นทนายกฤษณะเองยังมีข้อสงสัยและติดใจในข้อพิรุษ
ตามที่ข่าวในสื่อต่างนำเสนอกันไปนั่นแหละ

ช้ำที่หัวล่ะใบหน้าล่ะแผลที่ขาอีก
ซึ่งเขาก็ได้ส่งทีมงานไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วเหมือนกัน

รวมถึงยังมีข้อมูลจากโซเชียลที่ทยอยส่งมาให้เขา
เขากำลังคัดกรองอยู่ว่าข้อมูลไหนเนี่ยนำส่งพนักงานสอบสวนได้
ที่สำคัญมีสายปริศนาโทรหาเขานะคะ

มีโทรศัพท์ปริศนาโทรมาบอกว่า
รีบไปดูหลักฐานบาดแผลที่หัวของคุณแตงโมให้ดี

ตอนนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อผู้ที่ให้ข้อมูลได้ด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้
แต่เอาเป็นว่าติดต่อผู้ให้ข้อมูลนั้นได้แล้ว
ทนายกฤษณะยังบอกด้วยว่าตอนนี้มีพี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์

และคุณแม่แตงโมเองก็อนุญาตให้แต่งตั้งทนายเดชา

เขาก็รู้สึกอุ่นใจขึ้น
ทางเราเองก็ได้มีการวางแผนกับทางที่ปรึกษาของเราก็คือท่านทนายเดชา

คุณแม่ขอเบอร์ของทนายเดชาแล้วก็ของสสเต้มานะครับ
ผมก็เลยให้เบอร์ไปแล้วก็ได้พูดคุยกัน
ก็ได้ยินคุณแม่บอกกับผมแล้วว่าคุณแม่อนุญาตนะครับ
ให้กับทางทนายเดชามาเป็นที่ปรึกษากับผม
แล้วก็สสเต้ก็ช่วยกัน
ในข้อพิรุษนะครับผมก็ยังคงเห็น ลักษณะที่ผมเคยออกข่าวไปแล้ว
ว่าบริเวณศีรษะนะครับบริเวณใบหน้านะครับ
แล้วก็บริเวณบาดแผลที่หลายคนก็ยังคงสงสัยกันอยู่
แจ้งได้แค่ว่าผมส่งทีมลงไปแล้วนะครับ

ในส่วนของผมเองเนี่ยผมก็สืบอีกด้านหนึ่งนะครับ
ในส่วนของข้อมูลที่ประชาชนส่งมาให้ผมเองเนี่ย
ก็กำลังคัดกรองว่าสิ่งสิ่งไหนที่ผมจะต้องนำส่งพนักงานสอบสวนได้
ว่าง่ายก็ต้องปรึกษาลูกพี่ผมด้วยนะครับแบบ

ต้องมีลูกพี่หรือว่ามีพี่เลี้ยงที่เขามีประสบการณ์นะครับ
ไม่ใช่ว่าผมทำไม่ได้นะครับแต่ก็ทำได้
แต่เราก็รวบรวมความคิดหลายทาง
อ่าแม่อนุญาตแล้ว ใช่
ปรึกษาของทนายกิจสนะ ค่ะ ส่วนที่สังคมตั้งข้อสังเกตนะคะ เรื่องประสบการณ์การทำหน้าที่ทนายความ
ที่บอกว่าเพิ่งจะได้แต่งตั้งเป็นทนายความเมื่อต้นเดือนนี้เอง

คดีนี้คดีใหญ่สังคมจับตาอยู่นะ
ที่ผ่านมาเนี่ยที่ไปออกตามสื่อต่างก็ออกเรื่องคดีส่วนตัวของตัวเองหมดเลย
เรื่องนี้ทนายกฤษณะบอกว่าก็รับสารภาพไปตามข้อเท็จจริงอะนะ
ใครอยากจะขุดคุยมีหลักฐานอะไรอีกก็ไปดำเนินคดีได้เลย

แต่ถ้าเป็นข้อมูลเท็จเขาก็จะดำเนินคดีกลับเหมือนกัน
และขอประกาศผ่านทางไทยรัฐทีวีตรงนี้ว่า

ในคดีของคุณแตงโมจะไม่มีคำว่าถอนตัว
ถ้าเขาคิดจะถอนตัวเขาขอตายต่อหน้าคุณแม่แตงโม

เขามีความพร้อมทำคดีมากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
เพราะจากทีมงานและที่ปรึกษาที่บอกไปมีแต่คนเก่ง
เพราะฉะนั้นเขาพร้อมค่ะ
ตอนนี้มันเห็นมีการขุดคุยอะไรขึ้นมาอีก
ตรงนี้นะครับก็บอกกล่าวเลยว่าผมต้องคงต้องปฏิเสธแล้วล่ะนะครับ
แล้วก็ขอให้ไปใช้ข้อกฎหมายหรือว่าขั้นตอนของกฎหมาย
มาดำเนินการคุณมีหลักฐานอะไรคุณก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่จริงผมก็คงจะต้องดำเนินการทางกฎหมายของผม
ต่อไปเป็นการประกาศให้กับประชาชนทุกท่านได้ทราบเลยนะครับ
การคำว่าถอนตัวของผมเนี่ยไม่มีในหัวผมเลย
ผมนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยถ้าคิดจะถอนตัว
ผมยอมตายต่อหน้าคุณแม่แตงโมหรือว่าศพของคุณแตงโมดีกว่าครับ
ผมตอบได้เลยว่ามากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ถ้าถามว่าผมคนเดียวไหวไหมตอนนี้ที่มีกระแสสื่อออกมาว่าน่าจะหาที่ปรึกษา
หรือว่าน่าจะหาคนที่มีความรู้มากกว่านี้มาประกบคุณ
อันนี้ผมบอกเลยครับแล้วก็ขอเปิดตัวทนายเดชาเลยว่าเป็นที่ปรึกษาผมแล้ว
คุณแม่ก็อนุญาตแล้วแล้วก็สสเต้ก็เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงผมแล้วในตอนนี้นะครับ
เรื่องคดีมีความพร้อม ครับแล้วเรื่องความปลอดภัยอะพร้อมไหม

ให้สัมภาษณ์ที่บอกว่าเป็นรถตู้จำได้ไหมคะ
คือทนายกฤษณะก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยเหมือนมันสติแอบหลุดนิดเหมือนกันนะ
สมาธิมันแตกก็เลยระแวงไปหมดทุกอย่างกลับไปเช็คใหม่แล้ว
ตั้งสติแล้วกลับไปเช็คใหม่แล้วปรากฏว่าเป็นความเข้าใจผิดนะคะ

เขาไปเช็คมาแล้วไม่มีไม่ได้สะกดรอยเขาเข้าใจผิดเอง
แต่ถามว่าหวั่นใจไหมล่ะรับทำคดีใหญ่แบบนี้
เขาบอกว่าก็ต้องระวังตัวเองไว้บ้าง
สิ่งที่อยากจะฝากบอกผ่านทางไทยรัฐนิวโชว์ก็คือว่า
เขาเดินทางมาเกินครึ่งทางแล้ว

และขอยืนยันด้วยว่าจะค้นหาหลักฐานเพื่อหาความกระจ่างให้กับประชาชน
คลายข้อสงสัยและจะให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณตังโม
จากนี้ไปขอให้ข่าวน้อยลงนะ ขอเก็บเป็นความลับไว้บ้าง

เพราะว่าจะว่าไปว่าเขาเคยทำคดีใหญ่ดังบ้างหรือเปล่า

ที่เชื่อว่าทุกคนรู้จักและจำได้
หนึ่งก็คือคดีที่ว่าเขามีการยิงกันในบ้านในครอบครัวที่ว่าเล่นเปตองกันอยู่
ว่าเล่นเปตองขวางทางจะเข้าบ้านแล้วก็เลยโอ้โหยิงกันแบบ
ผู้ต้องหามือยิงเนี่ยที่เป็นพ่อลูกชายถ่ายคลิป
แล้วตอนที่ลูกชายไล่ถ่ายคลิปบันทึกไปด้วยแล้วพ่อบอก
โทรหาทนายกิจสนะโทรหาทนายกิจสนะ

ทนายกิจสนะคือทนายของผู้ต้องหาในคดี

ใช่ค่ะผู้ก่อเหตุก็คือมือยิงอะ

ขณะเดียวกันอีกหนึ่งคดีโอ้โหไทยรัฐทีวีก็เคยลงพื้นที่ไป

ศิลาบำบัดมะเร็งอะไรพวกนั้นใช่ไหม
ที่ใช้หินบำบัดไปแปะตามร่างกายแล้วจะหายจากมะเร็งอะจำได้ไหมคะ
นี่ทนายกิจสนะก็เป็นทนายของของหมอผู้แอบ
เป็นหมอคนนั้น ของคนถูกฟ้องอะ อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับส่วนเรื่องเงินทองต่าง
ที่ว่าเคยมีคดีไปช่อกงเขานะไปเบี้ยวหนี้เบี้ยวเช็คเช็คเด้งเขาเนี่ย
ค่ะหลังจากเจ้าหนี้รวมตัวกันออกมาทวงเงินทนายกิจสนะนะครับ แล้วมีการตั้งรางวัลนำจับด้วยซ้ำ
หมายจับก็มีเมื่อวานมาเคลียร์กันที่ไทยรัฐนิวโชว์อยู่เคสหนึ่ง ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่ทนายกิจสนะได้คุยกับคุณกริจ นะคุณกริจ ที่บอกว่าเช็คเด้งเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเราก็เลยตามเรื่องนี้ต่อนะฮะ
ว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันบ้าง คุณกริจคู่กรณีของทนายกิจสนะ ค่ะ
ศรีบุญพิมพ์สวยนะครับทนายของคุณแม่คุณแตงโมในคดีคุณแตงโมได้โพสต์
หมายจับทนายกิจสนะแล้วตั้งรางวัลนำจับด้วย สอบถามเรื่องการรับทำคดีคุณแตงโม
ว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่าทนายกฤษณะมีหมายจับอยู่นี่ สุดท้ายเนี่ย
เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะฮะบอกว่าตัวเขาเนี่ยตั้งใจมากจะมาช่วยคุณแม่
คุณตังโมในการทำคดีต่างนานาแต่ไม่เข้าใจว่าไปสะดุดขา
ใครถึงโดนเล่นนอกเกมแบบนี้ตอนนี้ครอบครัวของเขาได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ภรรยาก็ต้องออกจากงานลูกก็ร้องไห้ทุกวันอันนี้ทนายกฤษณะบอกนะฮะ ค่ะ
ทนายกิจสนะบอกด้วยว่ามีความตั้งใจ จะไปมอบตัวที่สอนอใกล้ที่สุด
แล้วจะประกันตัวสู้คดีคุณแตงโมต่อ พร้อมบอกว่าฝากไปถึงเจ้าหนี้ทุกคน
ว่าขอเวลาหลังทำคดีแตงโมให้กระจ่างชัดจนเสร็จก่อน
จะติดต่อไปยังเจ้าหนี้ทุกราย เพื่อชดใช้หนี้สินที่เคยหยิบยืมมา
ทีมข่าวของเราเมื่อวานนี้ ก็เลยเอ้า ไหนก็มาสัมภาษณ์กันในรายการ
ก็เลยคุยกับคุณกริจคู่กรณีแล้วก็ได้เปิดใจกันกลางรายการเมื่อวานนะฮะ

ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีการตกลงหลังไมค์เรียบร้อยแล้วแหละว่า
จำนวนเงินบวกดอกเบี้ยถ้ามีการโอนกันเดี๋ยวนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย
คุณกริจก็คือจะไปถอนแจ้งความเลยไหมคะ
ก็ถอนได้มันเป็นถอนฟ้องครับผมไม่ได้แจ้งความคดีนี้
คุณคมกิจครับผมขอชี้แจงนิดนึงพอดีบังเอิญว่า
วันพรุ่งนี้มันมีงานของของคุณน้องแตงโม
ซึ่งซึ่งผมเองเป็นทนายของคุณแม่น้องแตงโมอยู่พอดี
ถ้าเกิดว่าผมเดินทางขึ้นไปผมเกรงว่าคุณแม่จะไม่มีทนายความ
ขอขอรบกวนพี่นะครับช่วยช่วยไปถอนแจ้งความให้ผม
เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้หลังไมค์เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกับทนายกฤษณะต่อนะเพียงแต่ว่า
ตรงนี้ขอเคลียร์ตรงเรื่องของคุณกฤษณะกับคุณกริจก่อน ครับ อ่า
คุณกริจยืนยันว่าถ้าคุณกิจสนะโอนเงินค่าเช็คเด้งพร้อมกับดอกเบี้ยให้

เท่าไหร่ไม่รู้คุณกิตบอกเดี๋ยวมาคุยกัน
แต่มันไม่ได้สูงเกินไปอย่างนั้นใช่ไหมคุณกิต

จะถอนฟ้องแน่นอนใช่ไหมฮะ

เช็คที่เด้งอยู่เนี่ยคุณกิตบอกสองหมื่น

ส่วนดอกเบี้ยเนี่ยบอกเดี๋ยวเขียนให้ไทยรัฐนิวโชว์ก็แล้วกัน
เราก็ให้ทนายกิจสนะดูเขาก็โอนกันเรียบร้อยเมื่อวานนี้

ส่วนวันนี้นะครับคุณกริจนะฮะ
คุณกริจที่เป็นเนี่ยฮะเจ้าหนี้ของคุณกิจสนะเนี่ย
วันนี้ไปที่ศาลแขวงอุดรธานีไปถอนฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
บอกว่าได้รับโอนเงินมาแล้วอ่า
นี่ฮะก็ถือว่าทำตามสัญญากันแล้ว
หลังจากเมื่อวานคุยกันผ่านรายการไทยรัฐนิวโชว์
คุณกริจบอกว่าเมื่อวานได้คุยกับทนายกิจสนะเขาขอโทษมา
แล้วก็โอนเงินชดใช้ค่าเสียหายกลางรายการ

ซึ่งคุณกิตบอกด้วยว่าเงินที่ได้จากการชดใช้หนี้มาในครั้งนี้
เดี๋ยวจะแบ่งบางส่วนไปทำบุญให้กับคุณตังโม
โดยคุณกริจประสานผ่านทีมข่าวของเราแล้วนะครับ
ในการขอช่องทางทางการโอนเงินไปช่วยเหลือคุณแตงโมทำบุญให้กับคุณแตงโม
ส่วนเรื่องการถอนฟ้องทนายกิจสนะ
ต้องรอคำสั่งสารในเย็นวันนี้หรือเช้าวันจันทร์น่าจะออกมา
แล้วก็ฝากข้อความไปถึงทนายกฤษณะว่าวิชาชีพทนายความเนี่ย

วิชาชีพทนายความของเราเนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ขอให้ดำรงตนอยู่ในความซื่อสัตว์
ถ้ากลับตัวได้ก็ถือว่าดีต่อตัวเองและประชาชนด้วย
อ้าวนี่ฮะ เคสที่คุยกันเมื่อวาน
ค่ะซึ่งเคสเมื่อวันจบไปเนี่ยดูเหมือนจะโล่งใจไปได้

หมายจับเท่ากับว่าตำรวจเจอที่ไหนเนี่ยจับทนายกฤษณะได้เลยถูกไหมคะ

แต่เคลียร์เรียบร้อยแล้ววันนี้คุณกริจไปถอนฟ้องแล้วด้วย

นครราชศรีมาค่ะเขาบอกอ้าวจำหน้าได้เลยพอเป็นข่าวทนายกฤษณะคนนี้
เคยหลอกเอาเงินเขาใช้คำนี้นะขออนุญาต
หลอกเอาเงินเขาไปประกันตัวผู้ต้องหาแสนนึง

เนี่ยค่ะเขาบอกเขาเห็นแล้วเขาจำได้โทรหาทนายกฤษณะเดี๋ยวนั้นต่อหน้านักข่าวเลย

คอนโดที่อุดรนะคะ ค่ะ ค่ะว่า ว่าไงบ้างคะเงินของ พี่พี่เขียนเช็ค ให้พี่ด้วย อ๋อครับพี่โอครับครับ สวัสดีครับ พี่ ครับผมของ ของอ่าอ่าใช่ของของ
ที่มันเหลือประมาณยอดเท่าไหร่นะครับพอดีว่าผมเคลียร์
ไปไปส่วนหนึ่งให้ให้ทางสารวัตรแกไปครับ
พี่พี่พี่ได้รับไหมครับพี่ผมเองต้องกราบขอโทษพี่จริงๆตอนนั้น
สถานการณ์ผม รอแรกเหมือนกันก็ก็เลยต้องต้อง
ต้องมูฟก่อน แต่ว่าตอนนี้ผมผมขอโอกาสพี่อีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่า
คดีตอนนี้มันมันคดีใหญ่แล้วผมก็เสี่ยงอันตรายอีกแต่ว่ามันก็ยังตั้งใจทำต่อนะ
ครับพี่ก็เลยว่า ส่วนที่เหลือเนี่ยผมขอเคลียร์ที่สิ้นเดือนได้ไหมครับพี่ ครับสิ้นเดือนนี้ครับพี่พี่ขอหมายเลขบัญชี พี่พี่ พี่เมมไลน์ ครับครับ ใช่ครับพี่พอดี ผมมีค่าคดีเข้ามาอยู่ครับเอ่อ แล้วพี่พี่ผมขอโทษขอเป็นวันที่ห้าขอโทษครับพี่เพราะว่าวันวันเอ่อวันวันที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ตังค์แต่วันที่ ห้าผมได้ตังค์ครับพี่ สิ้นเดือนนี้นะคะเนาะอ่า จ่ายหมด เลยใช่ไหมคะจ่าย หมดเลย ได้ได้ อืม ค่ะ นี่ค่ะก็คุยกันซึ่งทนายกฤษณะก็ยอมรับแบบตรงๆเหมือนเหมือนเมื่อวานที่คุยกับคุณกฤษนั่นแหละ
แต่ต้องบอกก่อนว่าที่บอกว่าเอาเงินไปแสนนึงเนี่ยไม่ใช่ว่าตอนนี้คือติดอยู่แสนนึงนะ
เขาทยอยคืนไปบ้างแล้วตอนนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยเหลืออยู่แค่สองหมื่นบาท จำนวนเท่าของคุณกริจเมื่อวานนั่นแหละ สองหมื่นบาท อืม
เขาก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยววันที่ห้าเมษายนจะคืนเงินให้คือแรกเริ่มเนี่ยเนี่ยตามนี้เลย
รู้จักกันตั้งแต่ปีหกศูนย์เนาะยืมเงินเขามาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
โอนคืนไปเก้าหมื่นบาทแล้วเหลือสองหมื่นห้าเมษายนนี้ทนายกฤษณะบอกผมคืนแน่นอน
แต่ตอนนี้ผมขอขอเวลานิดนึง
เพราะว่าผมมีคดีใหญ่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่ผมขอโฟกัสตรงนี้ก่อน
แต่สัญญาว่าจะคืนครับซึ่งจริงจริงนี่เขาก็ตกลงกันผ่านทางหน้าจอเราด้วยนะคะ
เนี่ยซึ่งวันนี้ค่ะผู้เสียหายเนี่ยมาพบกับทีมข่าว
ให้ช่วยประสานกับทนายกฤษณะด้วยเรื่องของเงินน่ะนะคะ แล้วก็อย่างที่ทางทนายกฤษณะอธิบายไปนั่นแหละ
ว่าเขาจำได้ เขาก็ขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
ลองฟังเสียงของพี่ผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะ ขอยืมเงินห้าหมื่นตอนแรกนะ อ่าทีนี้ก็ก็ก็โอนให้ค่ะแล้ววันต่อมาก็ยืมอีกก็โทรมาอีกพี่มีผู้ต้องหาที่แบบจะประกันอีกอะไรอย่างเงี้ยอ่าอีกห้าหมื่นพี่ก็โอนให้อีกห้าหมื่นแล้ววันต่อมาก็แบบพี่
คือเธอบอกว่าจริงแล้วที่เธอใช้คำว่าโดนหลอกเพราะอะไรรู้ไหมคะ
คือเธอไปปรึกษาเรื่องคดีเลยรู้จักกับทนายกฤษณะ
ตอนนั้นเนี่ยแค่ปรึกษายังไม่ได้ตกลงที่จะให้ว่าความนะครับ
แล้วอยู่อยู่ทนายกฤษณะก็ถามเธอว่าอยากมีรายได้พิเศษเปล่า อืม
เป็นการเอาเงินไปช่วยประกันตัวผู้ต้องหา
เงินเนี่ยเดี๋ยวจะคืนให้พร้อมดอกเบี้ยภายในสิบห้าวัน
เธอก็ทยอยโอนให้เนี่ยห้าหมื่นห้าหมื่นหมื่นนึง
แล้วสุดท้ายได้คืนมาเก้าหมื่นขาดไปสองหมื่น

พยายามจะทวงก็ถูกบ่ายเบียงมาตลอด
ไปแจ้งความที่สพอุดรธานีเอาไว้แล้วด้วย
แต่เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอบคุณทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็แล้วกัน
ได้ประสานมาได้คุยได้เจอตัว

แล้วก็เธอฝากไปบอกทนายกฤษณะด้วยว่า

เดี๋ยวกลายเป็นว่าจะมาให้เราช่วยเป็น

คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับทุกผู้ชมครับคือทนายกิจสนะเนี่ยตอนนี้เราได้พูดคุยกันอยู่ทุกวัน

พอ มีแต่ละเคสแต่ละรายที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับ
กรณีที่เคยมีกันไว้ในอดีต

เขาก็ถามหรือว่าประสานมาว่าเออ
ถ้าเจอทนายกิจสนะฝากถามตรงนั้นตรงนี้หน่อย
อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิดว่า
เอ้ามาทวงหนี้อะไรกันกลางรายการ
เดี๋ยวจะหาว่าเราลากทนายกฤษณะมาแล้วมาเหมือนแบบ
ไม่ไว้หน้าเขาหักหน้าเขากลางรายการหรือเปล่า
เมื่อวานทนายกิจสนะ นัดจะมาคุยกับเราเรื่องคดีอยู่แล้ว

แล้วบอกว่าผมเนี่ยขอเคลียร์ตัวเองผ่านรายการไทยรัฐนิวโชว์เลยนะครับ
เพราะเมื่อวานมันคดีใหญ่จริงต้องยอมรับนะฮะ

ทนายกิจสนะก็กังวลว่าเดี๋ยวคนจะกังวลหรือว่าสับสนว่า
ตัวเขาจะสามารถทำคดีให้กับคุณแม่คุณตังโมได้ไหม

มีคดีอะไรโอ้โหเป็นหางว่าวเยอะแยะไปหมด

ก็เลยบอกว่าผมเนี่ยขอแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า
จะโอนเงินทั้งหมดคืนคุณกริจแล้วก็ทั้งคุณกริจและทนายกฤษณะ
ก็ยินยอมพร้อมใจแล้วก็อนุญาตให้เราเนี่ยต่อสายแล้วก็คุยผ่านกันกลางรายการ
ใช่เพื่อที่จะได้เหมือนกับเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ด้วยเหมือนกันว่าเนี่ยเขาจัดการเรื่องของเขาเรียบร้อยแล้ว

ธนายกิจสนะซึ่งเป็นคนอุดรธานี

เขาเห็นเขาก็เลยไปหาผู้สื่อข่าวของเราที่อุดรธานี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอุดรธานีบอกว่ามีเคสนี้เหมือนกันนะ
เราก็เนี่ยวันนี้คุณคุณบอมผู้สื่อข่าวของเราไปเจอทนายกิจสนะ

ทนายกิจสนะบอกอ้าว ต่อสายคุยเลย

ผมก็อยากจะเคลียร์เป็นคนจะได้ชัดเจนกัน

เคลียร์ให้จบแล้วจะได้โฟกัสที่เรื่องคดีได้อย่างเดียว
นี่ประมาณอย่างนี้นะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาเนี่ย
นี่ก็โอ้โหวันที่เท่าไหร่แล้วล่ะถ้านับวันนะ

สิบห้าวันแล้ว มีการเรียกสอบพยานที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ไปหลายปาก
แต่มีพยานบางคนบอกว่าถูกข่มขู่จากบุคคลนิรนาม
ในจำนวนนี้คุณแม่ของคุณตังโมบอกว่าถูกคมคู่ด้วย
นี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับ
สัปดาห์แล้วเนี่ยนะฮะเข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้ววันนี้วันที่สิบห้าแล้ว
ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำ
ขอข้อมูลเนี่ยเกือบเจ็ดสิบปาก อันนี้พยานบุคคลนะครับ
คุณแม่พนิดาศิละศิละยุทธโยธินนะครับ คุณแม่พนิดาบอกว่าเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
เดินทางไปสพเมืองนนทบุรีนะฮะไปขอพบตำรวจเพื่อจะถามความคืบหน้าทางคดีของลูกสาว
แล้ววันนั้นก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่า มีซีดีเพลงปริศนาแล้วก็ข้อความที่อ่านไม่รู้เรื่อง
เอามาส่งให้ถึงหน้าห้องที่คอนโดที่อาศัยอยู่ จนกระทั่งมีการตรวจสอบข้อมูลจนรู้ว่า
คนนี้นี่เองที่ส่งมาเป็นเพื่อนบ้านที่สติไม่ค่อยสมประกอบ
คุณแม่ก็เลยบอกนักข่าวว่าเออไม่ต้องไปตามหาเขาหรอกลูก

ต่อมาก็คือคุณโบทีเค คุณโบทีเคนะครับ